ขยับไปดูดารานักร้องอีกคนนึงฮะ
เจ้าพ่อไหม เจ้าพ่อเพลงแหล่ เพลงแหล่

ขายลูกชิ้นกับหมูหย่อครับ

มา เลยนะนะ วันนี้มีลูกชิ้นหมูอย่างเดียวจ้า
ก่อนนะ เรือมาวันอื่นไง ประสงค์ไทยแล้วก็เพื่อ ชดใช้
เสียงแตกน่าดูเลยนะไม่ใช่พี่
ทศพลนะลำโพงโอ้โหเสียงแตกทั้งคู่เลยใช่ตัวจริงเห รอตัว ที
จริงเสียงจริง ทศพลหิมพานต์ เออเออเออเงยเงย เพราะมากเหมือนเดิม อยากให้พี่อยากให้พี่เออเออ พี่ได้เอิงเอยสองเอิงเอยพี่ก็น่าจะหมดลมหายใจแล้ว
ไม่ไหวจริงนี่ระดับครูนะครับปกติแล้วเนี่ย
ถึงได้ฉายาเจ้าพ่อเพลงแหล่ฮะแต่ว่ารอบนี้ทศพลหิมพานต์นี่ระดับนี้
งานยังหดเลยครับงานหดทุกวันนี้เนี่ยงานน้อยมากถึงขั้นต้องมาขายลูกชิ้น
ถึงขั้นต้องมาขายหมูยอแล้วแต่ว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวนะก็มาขาย
อยู่ที่ร้านป้าประเทืองอยู่ตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับและขายมาขายไป battle เลย battle ขายเมื่อสักครู่นี้ ประหลัดเทวันกำแพงเพชรประหลัดฮะเป็นอดีตไม่ใช่ประหลัดอำเภอนะ เป็นอดีตพระประหลัด เออใครคะ ประหลัดอ๋อ อ๋อ
เคยแหล่กันอยู่ตอนห่มเหลือง อดีตพระประหลัดเทวันเป็นพระนักเทศนักแหล่ชื่อดัง
คุณทศพลไปไปแหล่ในงานบวชของประหลัดหรือเปล่า
คือประหลัดเขาก็ดังในสายประหลัด นั่นแหละแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
แล้วพอศึกออกมานี่ก็ดังใหญ่โตเลยนะครับและประหลัดเทวันเนี่ยเป็นศิษย์ของพระอาจารย์เทวันด้วย
ในภาคกลางไม่มีใครไม่รู้จักเขา ดังมากๆทั้งสองคนนี้โคจรมาเจอกันนะครับ ค่ะ
ทศพลเนี่ยเรื่องของเรื่องก็เลยเอาลูกชิ้นเอาหมูยอมาขายที่ตลาดป้าประเทืองก่อน
แล้วก็เลยมาเจอประหลัดกับประหลัดเทวันนะครับก็เลยมีการแหล่ช่วยกันขายลูกชิ้น
โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะลูกชิ้นนี่เอามาค่อนข้างเยอะเนี่ย
ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเพราะหลายคนบอกอยากจะมาอุดหนุนทศพลหิมพานต์เหลือเกินจริงๆ
นี่คือสถานการณ์โควิดชีวิตระดับนี้นะฮะยังต้องมาขายลูกชิ้นกันแล้วครับ
เอามาขายร้อยโลอะแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ค่ะนี่มีเบอร์โทรด้วยนะคะ
เออเออเออเออสะอึกเลยนะคะถ้าเป็นเราเนี่ยนะเออ
คุณผู้ชมใครอยู่ใกล้ก็ไปอุดหนุนได้นะคะคนทำมาหากินแบบสุจริตนะคะ